ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง
นักการเมืองแห่งปี สนับสนุนโดยไทยรัฐทีวี
ชัชชาติสิทธิพันธุ์ ชัชชาติสิทธิพันธุ์ อดีตรัฐมนตรีที่แกร่งที่สุดในปัตตภี
ชนะการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบบถล่มทลาย
ด้วยคะแนนเสียงเกือบ หนึ่งจุดสี่ ล้านเสียง ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ทั้งคนที่โหวตให้แล้วก็ไม่โหวตให้นะครับสำหรับตำแหน่งนักการเมืองแห่งปีนะครับ
จากงานไทยรัฐที่สุดแห่งปีปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ติดตามประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง